เพราะว่าค่ะเข้าพิธีบวชไปเมื่อช่วงเช้าของวันนี้เองนะคะ
แล้วก็มีเพื่อนในวงการ

โดยได้ประกอบพิธีขึ้นที่วัดอโสการาม
จังหวัดสมุทรปราการมีครอบครัวญาติสนิทผู้ใหญ่ในวงการ
พี่หน่องอรุโนชาค่ะเพื่อนศิลปินดาราก็มีคุณบาสสุรเดช
คุณบี้ทัศภาคุณเกรสพลค่ะแล้วก็แฟนคลับจำนวนมาก
นำข้าวปลาอาหารแล้วก็เหรียญโปรยทานมาร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วย
ตอนโปรยทานเนี่ยบางคนกางร่มหุบร่มกันแทบไม่ทันแย่งเหรียญกันนะ
ฉันเห็นรูปแม่คุณก๊อตก็นะคะ มากระบุงใหญ่เหมือนกันนะคะมารับเหรียญเหมือนกันนะคะ
ซึ่งการบวชครั้งนี้นะคะพระก๊อตค่ะได้รับฉายาทางธรรมว่าสุภกิจโจ
ผู้มีกิจอันงามนะคะ โดยจะใช้เวลาศึกษาพระธรรมค่ะเป็นเวลาเจ็ดวัน
จุดประสงค์หลักค่ะก็เพื่อเป็นการทดแทนบุญคุณบุพการี
ซึ่งพระก๊อตนะคะยังให้สัมภาษณ์ถึงความทราบซึ้ง
ในช่วงเวลาที่ไปลาบวชกับคุณพ่อ
นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลให้ฟังด้วยค่ะ
บอกคุณพ่อตลอดตั้งแต่จริงเราบอกเราคุยกับเขาตลอดครับผม
ก่อนจะมาเราก็บอกเขาว่าเนี่ยเดี๋ยวจะบวชแล้วนะพ่อนะอะไรอย่างนี้
แล้วก็วันก่อนจะมาวัดก็ให้คุณพ่อจับเหมือนจับกันไกลครับ
ผมเป็นเป็นสิริมงคลอะไรอย่างนี้ครับ

เราจะทำให้คุณพ่อหายดีผมเลยคิดว่าวิธีนี้
ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยให้คุณพ่อหายดีด้วยครับ

หลายคนก็ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
รวมถึงก็อวยพรให้คุณพ่อคุณก๊อตหายโดยไวด้วยนะคะ